สำหรับใครที่ไม่ใช่คนมือเย็นปลูกต้นไม้ยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ
จากนี้ไปถือว่าเราจะสามารถปลูกต้นไม้ให้มีโอกาสรอดกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
เพราะว่าทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
เขาคิดค้นเป็นโพลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงเข้ามาเป็นตัวช่วย
เพียงแค่ผสมลงไปในดินไม่ต้องรดน้ำนานเกือบเดือน

ซึ่งก็มีการทดลองไปใช้ปลูกต้นดาวเรือง
อยู่รอดได้นานถึงสามสัปดาห์โดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ

คือพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง นวัตกรรมนิวเคลียร์
ที่ผลิตโดยสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ

ให้มีคุณสมบัติที่หลากหลาย
หนึ่งในนั้นก็คือพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง

เราก็เลยดูว่าเราจะทำยังไงถึงจะเพิ่มมูลค่าได้

เอาแป้งมันสำปะหลังเนี่ยค่ะมามาเปลี่ยนสมบัติของเขา
ให้เขาสามารถที่จะดูดซับน้ำได้มากขึ้นนะคะ
แล้วเราก็สามารถใช้เทคนิคทางรังสี
ในการช่วยเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วก็ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มา
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง
ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในทางเกษตรกรรมค่ะ

เป็นสิ่งที่ช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ค่อยคายน้ำให้พืชได้
เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่แห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ

คือจริงๆตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมีสินค้าที่ขายอยู่แล้ว
จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์
แล้วถ้าเราใช้ไปนานๆบางทีเขาตกค้างอยู่ในดิน
แต่ของเราเนี่ยย่อยสลายได้ในธรรมชาติ
ส่วนผสมหลักของพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง
นำมากวนผสมกันนาน สามสิบ นาที
จากนั้นจึงนำไปเข้าเครื่องฉายรังสี
เพื่อให้เกิดความหนืดออกมาเป็นก้อนเหนียว
จากนั้นหั่นเป็นชิ้นแล้วนำออกมาตากให้แห้ง
จนขนาดหดตัวเล็กลงก่อนนำไปบดให้เป็นเกล็ดอย่างนี้ค่ะ
ลักษณะของพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงนะคะที่เห็น

วิธีการใช้งานนะคะ ก็นำเกล็ดนี้ใส่ไปในน้ำทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
จากนั้นก็จะได้เป็นวุ้นแบบนี้ค่ะ
แล้วจากนั้นนะคะก็นำวุ้นเนี่ยไปผสมกับดินเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ต่อไปค่ะ
พอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงจะทำหน้าที่ในการ
ให้ความชุ่มชื้นในดินได้อย่างต่อเนื่อง

อาจไม่มีเวลาในการดูแลต้นไม้
เพราะนวัตกรรมนี้แม้จะรดน้ำต้นไม้เพียงสัปดาห์ละครั้ง
ต้นไม้ก็จะไม่ขาดน้ำแน่นอนค่ะ

เขามีความสามารถในการดูดซึมน้ำ
เข้าไปในตัวเองได้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ เท่าของน้ำหนักตัวนะคะ
พอเราให้เขาอุ้มน้ำไว้เต็มที่แล้วเนี่ย
ถ้าเราไปใส่ในดินใช้กับดินเนี่ย
เขาจะค่อยๆคายน้ำออกมา
เพราะฉะนั้นเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆ โอเอซิส
ก็คือค่อยๆช่วยรักษาความชื้นในดิน
แล้วก็ทำให้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำพืชบ่อยครั้ง

ที่มีน้ำน้อยหรือว่าในในในในจังหวะที่เราเนี่ย
ไม่ค่อยได้อยู่ที่จะรดน้ำทุกวัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยได้ตรงนั้นได้ค่อนข้างเยอะ
และจากผลงานวิจัยในการปลูกดาวเรือง
ที่ปลูกด้วยพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงเป็นส่วนผสมในดิน
โดยระหว่างนี้ไม่ได้ลดน้ำต่อเนื่องกันนาน สาม สัปดาห์
แต่ผลปรากฏว่าดาวเรืองออกดอกเร็วขึ้น
และมีจำนวนดอกมากกว่าที่ปลูกด้วยวิธีทั่วไปด้วยค่ะ
การนำพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงมาใช้ในการปลูกดาวเรือง

แบบที่หนึ่งนำพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงมารองก้นกระถาง
จากนั้นใส่ต้นไม้ลงไปแล้วกลบด้วยดิน
หรือแบบที่๒นำพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงมาผสมคลุกเข้ากับดินปลูก
แล้วนำมาใส่กระถางตามปกติแบบนี้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่
ฝ่ายพัฒนาธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน